นักมานุษยวิทยาชาวตะวันตกเชื่อว่ามีการอพยพใหญ่ทางทะเลสมัยปลายยุคน้ำแข็ง
เกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งหมื่นปีมาแล้ว เมื่ออุณหภูมิของโลกสูงขึ้นและน้ำแข็งละลายทำให้ระดับน้ำสูงขึ้น
พื้นที่บริเวณเอเชียอาคเนจึงถูกน้ำท่วมผู้คนจึงต้องถอยร่นจากทะเลและอพยพเข้าสู่พื้นแผ่นดินเอเชีย
ส่วนใหญ่จะอพยพข้ามน้ำด้วยแพร่หรือถอยร่นเข้ามาตามปากแม่น้ำ
จากการปรับตัวของผู้คนเพื่อให้เอาตัวรอดกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงนั้น
สะท้อนให้เห็นได้ในรูปแบบของบ้านยกพื้นบนเสาไม้ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างประเภทแรกที่สุด
เช่นเดียวกันกับพาหนะทางน้ำก็เป็นพาหนะประเภทแรกที่มนุษย์ได้คิดประดิษฐ์ขึ้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน